นเซอร์แสนสวยด้วยนะคะ เพราะมาก
ปกติเนี่ยเราเห็นแต่น้องลำไยแบบเต้น
คราวนี้มาแนวใหม่เป็นเพลงช้า

บ่อยากเป็นตัวปัญหา ค่ะ ใช่ แล้วนะคะ

แค่เอิ้นเธอว่า

บ่ยาก ขนลุกไป
หมดแล้วแม่จ๋า ร้องสดๆคุณผู้ชมไม่มีดนตรีประกอบก็ยังเพราะขนาดนี้นะคะ
อยากให้น้องลำไยเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
เพลงนี้มาจากไหนคะเราอกหักเหรอคะหรือว่ายังไง
หรือว่า คือเพลงนี้จริง ๆ อาจารย์อ่าซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ก็ส่งมาให้หนูฟังคือตั้งใจว่าอยากจะทำเพลงนี้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว
แต่พอดีมีเพลงใหม่เข้ามาแทรกอยู่เรื่อย
แล้วเพลงนี้ก็เลยพับเก็บไปค่ะปีหนึ่ง
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเราก็ปล่อยอย่าเกเรมาสักพักแล้ว

ใช่ค่ะอยากจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่แต่ว่าจะเอาเป็นเพลงไหนดี
จะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วจริงเตรียมไว้หลายเพลงมากค่ะ
เพลงโปรเจกต์ลำก็เยอะมากประมาณห้าเพลงเลย

อาจารย์หนูว่าเพลงนี้เพลงนี้มันโดนอะ
แล้วเราก็ห่างหายจากเพลงช้ามาสักพักหนึ่งแล้วด้วยค่ะ
ก็อยากมาต่อยอดจากแค่คนคุยด้วย
อันนี้คือตอนนี้คุณผู้ชมขาขอยกฉายาให้เลย

นี่บอกเลยนะมาไทยรัฐเราน้องไม่ได้นั่งรถมานะ
วิ่งค่ะเพราะว่าวิ่งงานสามสี่ที่วันหนึ่ง

นอนมาสามปีแล้ว

ตอนนี้เรามีโอกาสเราก็ต้องวิ่งค่ะแม่ เป็นช่วงกอบโกยถูกไหม
ใช่ เขาบอกว่าน้องเนี่ยเป็นศิลปินที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีจริงเปล่า โอ้อ่า
ในเรื่องของการไม่นอนใช่ไหมสติการไม่นอน
ไม่หรอกโชว์ด้วยแบบโอ้โหแน่นมากเวทีไหนเวทีนั้นก็แบบ
วงหน้าพีคของงานเนี่ยกี่งานวันหนึ่งวิ่ง

ค่ะแต่ถ้าก่อนโควิดล่ะ
ต่อวันเหรอ ก่อนโควิดก็จะมีสี่ห้าค่ะ

ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม สวยมากออร่านะ

อยากรู้ว่าน้องลำไยดูแลตัวเองยังไงคะ

ก็จริง ๆ เรื่องการออกกำลังกายเราก็พับเก็บไปก่อนเลย
ชอบจังเลยอะ แหม

บนเวทีเราออกกำลังกายหนักแล้วแม่ เราก็ อ๋อ ถูก

แล้วก็การกินกับการนอนนี่คือสำคัญสุดเลยค่ะ

ถ้าเกิดเรามีโอกาสเราก็ต้องรีบนอน
คือหนูอาจจะตั้งเป้าว่าอยากนอนให้ได้วันละ
ถ้าวันไหนที่แบบมีเวลานะคะ แปด ค่ะ

แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สองชั่วโมงก็ได้

นี่คือคุณผู้ชมฟังนะน้องคือขยันมาก

สร้างบงสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อีกหลากหลายที่ด้วย
ก็ให้คุณแม่ช่วยเก็บค่ะเพราะว่าคุณแม่เก็บตังค์เก่ง
แล้วก็คุณแม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เที่ยว

ให้คุณแม่เก็บคนเดียวไม่ให้ใครเก็บให้ใช่ไหมไม่ให้หนุ่ม
นุ่มคนไหนเก็บให้ใช่ไหม ไม่ค่ะ แต่ว่าหนุ่มๆก็ขอจากคุณแม่อีกทีนึง
พูดถึงงานนิดนึงนะคะเห็นบอกว่ามีงานต่างประเทศติดต่อมาแล้วเหรอ

ก็จะมีไปอะไรนะ
ยุโรปไหมคะ ญี่ปุ่น มันติดอยู่ที่ปาก

ลีย เลีย เออ เหมือน
เกม เกม แล้วก็ โกอินเตอร์แล้วนะ แล้วก็จะมีเกาหลีติดต่อเข้ามาค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้วางว่าว่าเป็นช่วงไหนค่ะ

ทำอะไรคะ ศัลยกรรม ไม่ได้ไปร้องเพลง ไปทำหน้า
นี่เอาถ้าไปเกาหลีอย่างนี้จะต้องมีแบบว่ามีเวอร์ชั่นแบบเกาหลีไหมคะ
ผู้สาวขาเลาะอะไรอย่างเงี้ย เราจะลองได้ไหมล่ะแม่ภาษาไทยเรายัง안녕하세
เรื่องงานทัวร์ก็น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะ
เราเห็นน้องลำไยเนี่ยหลากหลายบทบาทจริงนะ
ในทีวีเนี่ยงานพิธีกรก็เห็นมาแล้ว
งานละครละครยังไงดีจ๊ะคนสวย
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะออนช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะ
ก็เรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งค่ะ รับบทเป็นอ่า รับบทอะไรรับบท
คนข้างกายนางเอก เป็นเพื่อนสนิทค่ะ ก็ต้องรอดูผลงานของน้องลำ
ใหญ่ต่อไปแต่วันนี้มาคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มีเพลง
ช้าเพลงเดียวบอกแล้วลำไยหายทองคำมาทั้งทีมี

เพลงนี้ก็คืออกหักโบก้าบอกผัวค่ะ

แต่ว่าคือน้องเอาไปร้องแล้วก็ดังมาก
แล้วก็ที่สำคัญพี่อ๊อฟบอกว่าต้องขอบคุณน้องลำไยด้วย
เพราะว่าทำให้เพลงนี้กลายเป็นที่รักในวงกว้างมากคือ

ทำไมคิดให้แล้วขอพี่เขายังไงเอ่ย

เพลงมันน่ารักอะ เวลาเอามาเล่นสดน่าจะสนุก เออ

มีลิขสิทธิ์ไหมพี่อ๊อฟก็บอกว่าร้องได้เลยหนู
หนูก็เลยให้วงกับแดนเซอร์มาช่วยกันคิดท่าแล้วก็มาแกะเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาเราร้องเพลงหนูก็จะมีการทำท่าใหม่ขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นของเราอยู่แล้วค่ะ
แล้วพอดีว่าได้ถ่ายลงยูทูปมันก็จะเห็นท่าเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่ขอรักใคร
เลยรักผัวคนดี

วันนี้ขอบคุณน้องลำไยจริงจากหัวใจเลยขอบพระคุณมากค่ะ

ก็ฝากซิงเกิ้ลใหม่น้องลำไยด้วยนะคะ
เพลง บ่อยากเป็นตัวปัญหาค่ะที่ร้องไปจะปล่อยวันนี้นะคะ

ขอบคุณน้องลำไยหายทองคำ